บริษัทรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์ทั่วโลกออกมาระบุนะครับว่าตอนนี้เนี่ย
คอมพิวเตอร์ทั่วโลกกว่าพันล้านเครื่องกำลังเสี่ยงถูกจรกรรมข้อมูลได้ง่ายมากขึ้นนะครับ
พร้อมทั้งบอกว่าการใช้เมาส์ไวเลสหรือว่าอุปกรณ์ไวเลสนั้น
ก็เป็นความเสี่ยงที่ทำให้ข้อมูลนั้นไม่ปลอดภัย
อุปกรณ์ไวเลสที่เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์แล้วก็โน้ตบุ๊ก
อย่างเมาส์ไวเลสหรือว่าคีย์บอร์ดไวเลสนะครับ
คือตัวการสำคัญเลยครับที่ทำให้คอมพิวเตอร์นับพันล้านเครื่องเสี่ยงถูกแฮ็กหรือว่าโจรกรรมข้อมูล
เนื่องจากว่าอุปกรณ์เหล่านี้สามารถเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ได้ โดยที่ไม่ต้องผ่านการกรอกรหัส
ถือว่าเอื้อให้กับแฮคเกอร์ในปัจจุบันเป็นอย่างมากครับ
ที่สามารถเข้าถึงข้อมูลของเราโดยที่ไม่ต้องเจาะระบบหรือว่าถอดรหัสให้ยุ่งยากเหมือนแต่ก่อน
เบสติลออกมาระบุว่าแฮคเกอร์ในปัจจุบันนั้นสามารถใช้วิธีการเข้าถึงข้อมูลของเหยื่อด้วย
ดองเกิลหรือว่าชิปที่ติดมากับเสาอากาศไร้สาย
ซึ่งมีขายตามท้องตลาดทั่วไปเพียง ยี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หกร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ
อุปกรณ์นี้สามารถเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ใดๆที่กำลังใช้เมาส์ไวเลสได้อยู่ระยะประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตรเท่านั้นครับ
เบสดิลนั้นเปิดเผยว่าปัจจุบันนั้นมีเมาส์ไวเลสจำนวนมากที่เสี่ยงต่อการถูกแฮ็ก
ไม่เว้นแต่เมาส์ไวเลสที่ผลิตโดยบริษัทชั้นนำครับ